คุณผู้ชมครับไทยรัฐนิวโชว์วันนี้เรามีเรื่องราวดีของคำว่าให้
และการแบ่งปันการเกื้อกูลกันในสังคมมาฝากนะครับ
ในรายงานพิเศษเพื่อสร้างแรงบันดาลใจนะครับ

ความรู้สึกของคนให้มันจะมากกว่าความรู้สึกของคนได้รับ
เขาอิ่มท้องแต่ผมอิ่มใจ

ขายหมูแล้วก็ไข่ไก่อยู่ที่ตลาดนัดพรแสง
อำเภอบางบ่อสมุทรปราการนะครับ

เป็นเด็กก็วิ่งไปเกาะรถไอติม

เพราะเขาใช้มีตังค์ซื้อแต่เราไม่มี
ลุงคนนั้นให้ไอติมเรามาหนึ่งแท่ง

คำว่าให้นะครับตอนนั้นมันสั่งเข้ามาเลยว่า
ถ้าเรามีเราต้องให้เขาบ้างแล้ว
เห็นคนแก่มาเดินตลาด
นึกถึงสิ่งที่เราขายอยู่ว่า
เราอันนี้เราให้เขาได้เนี่ยเราเอาให้เขากิน
เขาไม่ต้องซื้อเลยก็เป็นการให้เขา

มันจะนึกถึงตอนที่เรารับไอติมจากลุงคนนั้น
ความตื้นตันของเรามันออกมาจากตรงนั้นเลย
แล้วเขาก็มองเราด้วยความสุขที่เขาได้รับ
คนชราอายุ ห้าสิบห้า ปีขึ้นไปนะครับ
แล้วก็คนพิการคนไม่มีรายได้คนจน

หรือถ้าเป็นอิสลามก็มีไข่ไก่ให้เขา
ครึ่งกิโลเนี่ยถ้าสำหรับคนที่ไม่มีจริงเนี่ย
เขาสามารถอยู่ได้ถึงสามวันเลยนะ
เขาอิ่มท้องแต่ผมอิ่มใจ

ความรู้สึกของคนให้มันจะมากกว่าความรู้สึกของคนได้รับ
อยากให้คนที่เขาพอมีกำลังในการให้
หรืออยากจะทำให้สังคมได้ดีขึ้น